คุณผู้ชมเรามาดูยอดของผู้ติดเชื้อรายใหม่
แล้วก็ผู้เสียชีวิตรายใหม่ด้วยนะครับ
วันนี้ยอดก็ยังเกินอยู่ที่ สองพัน กว่าอยู่นะครับ
ยอดสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันพุธที่
ยี่สิบแปด เมษายนนะครับก็คือ สองพันสิบสอง รายนะครับ
ทำให้ตอนนี้ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมในบ้านเรา
ทะลุ หกหมื่น รายไปแล้วไปอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า รายนะครับ
แล้วก็มีผู้ที่รักษาหายไปแล้ว สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสอง ราย
ผู้ที่ยังคงรักษาอยู่ไม่ว่าจะในโรงพยาบาล
หรือว่าโรงพยาบาลสนาม สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ราย
ตัวเลขที่เป็นสีแดงอันนี้เป็นตัวเลขที่ยังคงน่าตกใจอยู่นะครับ
เพราะว่าสิบห้ารายมาสองวันแล้วนะคุณนะ

เท่ากับตอนนี้ในบ้านเรานะครับมีผู้เสียชีวิตสะสม
ตั้งแต่เกิดโควิดสิบเก้าระบาดมาตั้งแต่ระลอกที่หนึ่งนะครับ
จนถึงปัจจุบันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะครับ
แต่ถ้านับเฉพาะระลอกของเดือนเมษายน
จะมีผู้เสียชีวิตสูงถึงแปดสิบสี่รายแล้วนะครับ
นี่ก็เป็นตัวเลขที่รายงานออกมาวันนี้นะครับ

ไม่ว่าจะเป็นยอดผู้ป่วยสะสม
รวมถึงด้านล่างก็คือเส้นสีแดง
ก็คือยอดของผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนคนที่มีอาการปอดอักเสบ
แล้วก็รับการรักษายังมีจำนวนสูงอยู่นะฮะ
ก็คือ หกร้อยเก้าสิบห้า ราย
ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีอาการหนักแล้วก็มีอาการโคม่านะครับ
ทีนี้รายละเอียดทั้งหมดต้องรอฟังความชัดเจนอีกครั้ง

แถลงสดสักประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เดี๋ยวไทยรัฐทีวีของเราก็ตัดให้คุณผู้ชมได้ทราบ
โดยเฉพาะตัวเลขของผู้เสียชีวิต สิบห้า รายใหม่ในวันนี้นะครับ
ด้วยจำนวนของผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นมากนี้เองนะครับ
ก็ทำให้มีกระแสข่าวว่าวังวัดนะคุณ
ปฏิเสธการรับชาปนกิจศพหรือว่าการเผาศพนะครับ
ทำให้ตอนนี้นะฮะก็มีหลายคนเป็นห่วงนะครับ
แล้วก็มีการวิพักษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
ในเรื่องนี้นะครับนายอนุชานาคาสัย
รัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ได้สั่งการไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
หรือว่าพศ ให้ดำเนินการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ
แล้วก็ขอความร่วมมือวัดทุกวัดทั่วประเทศ
อย่าปฏิเสธการประกอบพิธีชาปนกิจศพ

แต่ขอให้ใช้ความระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษ
ในการดำเนินการชาปนกิจศพนะครับ
โดยให้ประสานกับทางสาธารณสุขในพื้นที่
เพื่อปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด

เพราะว่าทางด้านสาธารณสุขเขาคงมีข้อแนะนำ
แล้วก็มีวิธีการในการจัดการชาปนกิจ
ผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้านะครับ

รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ย้ำด้วยนะครับ
สถานการณ์วิกฤตของประเทศเช่นนี้นะครับ
วัดก็ถือว่าเป็นที่พึ่งหลักของพุทธศาสนิกชน
ที่มีความศรัทธามาตั้งแต่เกิดจนตาย
ดังนั้นเมื่อเกิดการสูญเสียไม่ว่าจากกรณีใดก็ตามนะครับ
จึงขอความร่วมมือไปยังทุกวัดอย่าได้รังเกียจ
ทีนี้มันมีโมเดลของวัดต้นแบบนะคุณนะ
วัดต้นแบบที่จัดการชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
ก็คือวัดไผลล้อมของหลวงพี่น้ำฝนที่เป็นเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะ

คนก็เวลาสำหรับญาติผู้เสียชีวิตคือจะไปที่วัดไผลล้อม

ทีนี้ค่ะทางด้านพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือว่าหลวงพี่น้ำฝน
ก็มีการไลฟ์แล้วก็เผยภาพ
ระหว่างที่ทำพิธีชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด
ยืนยันนะว่าวัดเนี่ยสามารถทำได้ รวมถึงมีความปลอดภัยด้วย
เพราะต้องทำตามวิธีที่ถูกต้อง
ซึ่งศพจะบรรจุอยู่ในการซีลในถุงซีลนะสามชั้น
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขมาดูแลด้วย
เดี๋ยวฟังเสียงของหลวงพี่น้ำฝนที่ไลฟ์เลยนะคะ
การเผาศพโควิดนั้นไม่มีไม่มีสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่น่ากลัวเลยครับ
บอกว่าเลยโยมไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะครับ
เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาซีนมาสามชั้นอยู่แล้ว
แล้วก็นำใส่โลงอีกหนึ่งชั้นเป็นสี่ชั้น
แล้วก็เราไม่ได้สัมผัสอะไรเลยครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะยกลงเขาก็ฉีดยาฆ่าเชื้อรอบลง
แล้วถึงจะยกมาก็เข้าสู่เตาเผาศพได้นั่นเอง
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญว่ามันไม่มีอันตรายอะไรกับการทำแน่นอน
เพราะฉะนั้นวัดไผลล้อมทำมาหลาย หลายศพแล้ว

เขามีมาตรการด้านสาธารณสุขในการจัดการ
ทำชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้านะครับ
สำหรับการจัดชาปนกิจที่วัดไผลล้อมนั้นนะครับ
พี่น้ำฝนก็บอกว่าก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดนะครับ
ซึ่งญาติของผู้เสียชีวิตสามารถติดต่อมาได้ที่วัดไผลล้อม

ยังขอให้ทุกคนนั้นมีสติไม่ประมาทป้องกันตัวเองจากการแพร่ระบาด
เพราะว่าหลวงพี่เองก็ไม่อยากเห็นผู้เสียชีวิตจากโรคนี้เพิ่มมากขึ้น
คือเอาง่ายก็ไม่ได้อยากจะเผาศพใครที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะครับ

เพราะว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชม